มาติดตามตลอดข่าวนะคะเมื่อสักครู่ไป
และข้าวหลามไหนอะ

มาแล้วจ้าสุกแล้ว เผามา เผามาเหรอ
สักครู่นี้เผาแบบร้อนเลยนะ
เดี๋ยวไปดูการกินข้าวหลามที่ระยอง
รวมทั้งแข่งกินแตงโมที่คุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะ

เอากินกันเข้าไปเคี้ยวกันเข้าไป
ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างก็ตั้งใจมาเพื่อคว้าแชมป์

ที่จัดขึ้นบริเวณศาลเจ้าแม่ทัพทิม
ริมชายหาดน้องแฝบตำบลห้วยโป่ง

แม่บรรยากาศการแข่งขันเป็นไปอย่างคึกคัก
และสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ
เพราะทุกคนก็ต่างโชว์พลัง
การจกข้าวหลามเข้าปากอย่างเมามัน

ก้มหน้าก้มตาจกข้าวหลามเข้าปากแบบชนิดที่เรียกว่า

กรรมการต้องบอกให้ใจเย็นนะคะคุณยาย
ครับระวังนิดนึงครับนะ
อยากอยากออกเยอะเดี๋ยวข้าวหลามพุ่งเหลาออกมาครับผม ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราไม่สนใจ

ที่ต้องรีบกินกันขนาดนี้
ก็เพราะว่ามีเวลาให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคน
เจาะข้าวหลามเพียงแค่สามนาทีเท่านั้น
ทำเอาคุณยายกินไปเต้นไปแบบชิว

ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นต่างก็พยายามกินข้าวหลามให้ได้มากที่สุด
แม้ว่าสีหน้าท่าทางของแต่ละคนเริ่มออกอาการว่าไม่ไหวแล้ว
ส่วนผู้เข้าแข่งขันอย่างคุณผู้ชาย
ก็มีหนุ่มชาวญี่ปุ่นไปร่วมแข่งกับเขาด้วย
แต่บังเอิญดันไปเจอข้าวหลามไทย
เนื้อแน่นเข้าไปถึงกับคอแห้ง
ต้องค่อยเคี้ยวกันจนคอเกร็ง
ระวังจะติดคอนะจ๊ะพ่อนุ่ม
ขณะผู้เข้าแข่งขันข้างก็กินรัว

ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันอย่างสนุกสนาน

มาดูทางภาคใต้ที่จังหวัดพังงากันบ้าง
เพราะที่นี่งานกินก็ไม่แพ้กัน

ที่ผู้เข้าร่วมแข่งขันหญิงแต่ละคน
ต่างพากันก้มหน้าก้มตาหยิบแตงโมเข้าปากอย่างรวดเร็ว
ทันทีที่ได้ยินเสียงนกหวีด
โดยงานนี้ผู้เข้าแข่งขันยิงทุกคน

เพราะมีเวลาลงมือกินแตงโมให้ได้มากที่สุด

ทำเอาหน้าตาของผู้เข้าแข่งขันหญิง
เลอะเทอะไปด้วยน้ำหวานของแตงโมเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไม่นานสัญญาณหมดเวลาก็ดังขึ้น
แม่กรรมการเบรกแทบไม่ทัน
ไม่งั้นแตงโมคงหมดถาดไปแล้ว
และช่วงเวลาของการตัดสินก็มาถึง
โดยกรรมการจะตัดสินด้วยการนับจำนวนแตงโมที่เหลืออยู่ในถาด

จนได้ผู้ชนะคนที่หนึ่งที่ชนะไปแบบใส
ด้วยน้ำหนักของแตงโมที่เหลือเพียงหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง
ขณะที่ผู้ชนะคนที่สองและสาม
ปรากฏว่าน้ำหนักของแตงโมที่เหลือนั้นเท่ากันค่ะคุณผู้ชม
กรรมการต้องจัดการแข่งขันอีกหนึ่งรอบ
ให้คุณพี่เสื้อดำและคุณพี่เสื้อแดง
โดยการต่อเวลาอีกหนึ่งนาที
ส่วนทางด้านฝ่ายชายทำเอาผู้ชมพากันลุ้นสุด
เมื่อผู้ชนะคนที่สองและสามเหลือแตงโมในถาด
น้ำหนักเท่ากัน กรรมการจึงต้องต่อเวลาอีกหนึ่งนาที

แต่ปรากฏว่าก็ยังเหลือเท่ากันอีก
ทำเอากรรมการต้องกุมขมับกันเลยทีเดียว และต่อเวลาอีกหนึ่งนาที ปรากฏว่าผู้เข้า
งโมในถาดเท่ากันอีกแล้วค่ะแม่เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใคร
สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก
จนกรรมการต้องให้แข่งขันกันรอบที่สาม

จนในที่สุดได้ผู้ชนะอันดับที่สองและสาม
รวมเวลาการแข่งขัน ห้า นาที
แต่ชนะไปแบบชิวเฉียดห่างกันเพียงขีดเดียวเท่านั้น
จากภาพข่าวจะเห็นว่าแข่งตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดเลยค่ะ
แข่งเสร็จแล้วได้รับรางวัลเป็นแตงโมค่ะ

คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามานะคะในหน้าจอนะคะสำหรับตลอดข่าว
ถามว่าคุณชนะไปไหน
ดิฉันคิดว่าคุณชนะน่าจะไปที่ชอบ
ที่เดียวอาจจะสองที่

ไม่อยู่ก็เป็นอย่างนี้แหละโดน เมาส์มอยกันไป

ไม่อิ่มแต่ต้องมีขนมโบราณด้วยมีข้าวหลามแล้วมีผลไม้แตงโมแล้ว
พาไปชิมขนมโบราณที่มีชื่อว่าขนมแดกงา
ขนมชนิดนี้หาทานได้ยากมากแล้วนะคะ
เดี๋ยวพาคุณสุภาษาราไปทานกันที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
โบราณโบราณแบบนี้ดิฉันน่าจะเคยเห็น
เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้ว
กี่ปีนะ โอ้โห หน้าตาแบบนี้แหละค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้ว
เขาเรียกว่าขนมแดกงาคือบางคนก็ไม่คุ้นชื่อ

คือมันเป็นขนมโบราณหรือว่าขนมพื้นบ้าน

เขาจะมีกลิ่นหอมรสชาติหวานมันเค็ม
แล้วก็จะมีชื่อเรียกอยู่สามชื่อก็คือ
ขนมข้าวโปงขนมข้าวเปียงและขนมแดกงานนั่นแหละค่ะ
คุณยายส้วนอังกาบวัยแปดสิบสามปีนะคะ

อาชีพทำขนมชนิดนี้ขายในตลาดสดสวรรคโลก

ขายจนสามารถส่งเสียลูกหกคนเรียนจนจบ
ปัจจุบันคุณยายก็ได้ถ่ายทอดวิชาให้กับลูกสาวด้วย
ก็คือคุณป้าพรทิพย์ป่วนน้อยอายุห้าสิบสามปี
นี่คือรุ่นที่สี่แล้วนะ ซึ่งสูตรที่ใช้ทำขนมนะคะคุณยายก็ได้เรียนรู้
มาจากบรรพบรุษอีกแบบอีกทอดหนึ่งเรียกได้ว่ารุ่นสู่รุ่นนั่นเอง
ขายที่ตลาดใต้แล้วก็มาที่ตีนสะพาน สุดท้ายที่ลูกเรียนจบ
คือทำขนมอันนี้ส่งลูกเรียนจนจบแต่ก่อนนี่ขายชิ้นเท่าไหร่ขายยังไงครับแดกงาเนี่ย
บาท แล้วได้สูตรมายังไงครับ

ยายของยายอีกทีนึงเป็นสืบทอดกันมา

คุณยายขายมาหลายปีแล้วแต่ว่าราคานี้ก็ไม่ได้แพงขึ้นมากเท่าไหร่นะ
เมื่อก่อนขายลูกละบาทตอนนี้ขายลูกละสองบาท
ม นะคะก็ขึ้นจริงแล้วราคาสามารถปรับขึ้นได้อีกเนาะ

แต่คุณยายเขาขายแบบเอาแค่พอเพียง
อยากให้เรารุ่นลูกรุ่นหลานได้ทานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะคุณยายส้วนเขาบอกเคล็ดลับความอร่อยด้วยนะ
ว่าจะต้องใช้มะพร้าวทึนทึกเท่านั้น

ก่อนจะนำไปเคี่ยวกับน้ำตาลทรายแล้วก็แบะแซค่ะ
ให้รสชาติออกหวานมัน
จากนั้นนำมาปั้นเป็นลูกกลมสำหรับทำไส้
ส่วนตัวแป้งที่นำมาห่อต้องใช้ข้าวเหนียวอย่างดีมาแช่น้ำ
แล้วนำมานึ่งจนข้าวเหนียวสุกค่ะ
จากนั้นก็นำข้าวเหนียวที่ได้ไปตำด้วยครกไม้โบราณ
ข้าวเหนียวละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ก่อนจะนำข้าวเหนียวมาห่อใส่มะพร้าวนะคะ
แล้วก็คลุกกับงาดำคั่ว
ใครที่อยากจะชิมก็คงจะต้องแวะไปที่ตลาดสดสวรรคโลกนะคะ

ลักษณะน่าจะดูจากไส้แล้วนะคะ
น่าจะคล้ายกับขนมใส่ไส้เหมือนกันนะ

ดิฉันว่าคล้ายขนมต้มด้วย
เพราะว่าจะมีมะพร้าวมีไส้เป็นหวาน

ก็ได้อีกหนึ่งหน้าแถมให้
หน้าวัด หน้าวัด
มีรูปโบสถ์เจดีอะไร
หน้าวัดคือเขาขายอยู่หน้าวัดที่จังหวัดสุราธานีพาไปดูกันค่ะ
ไหนไหน พิซซ่าไหน ฮะ นี่ เนี่ยพิซซ่า พิซซ่าหน้าวัด
เป็นชื่อเรียกที่วัยรุ่นแถวนั้นเขาเรียกกัน

ซึ่งร้านนี้ขายมา สี่สิบ ปีแล้วนะคะลีลาท่าทางค่ะ

คล่องแคล่วมากสำหรับร้านขนมถังแตกนะคะ
บรรดากลุ่มวัยรุ่นเมืองสุราชเขาเรียกพิซซ่าหน้าวัดค่ะ
ก็ขายอยู่ที่หน้าวัดพัฒนาราม
ถนนหน้าเมืองอำเภอเมืองสุราธานี
เจ้าของร้านคุณเจนวิชชินพระแสงนะคะ
เล่าบอกว่าชื่อนี้
ชื่อนี้ว่าหกปีก่อนลุงอุทัยบันทองนะคะ
ซึ่งเป็นลุงของคุณเจนวิทย์แล้วก็เป็นเจ้าของสูตร

เนื่องจากไม่ต้องการให้สูตรขนมถังแตกนี้หายไป
มีชื่อสูตรด้วยนะ สูตรขนมถังแตกตาไทย ค่ะ
คุณเจนวิทย์ก็เลยตัดสินใจค่ะ
ฝึกฝนฝีมือยึดเป็นอาชีพ
ขายขนมถังแตกเรื่อยมาค่ะ

ค่ะ ลุงเข็นไม่ไหวแล้วครับ

ประมาณสักยี่สิบปีได้ตรงนี้ครับ
ส่วนผมเนี่ยมารับช่วงต่อประมาณหกปีได้ครับ

แล้วก็เล็งเห็นว่ามันก็น่าเป็นอาชีพให้สำหรับเราได้
แล้วก็ลูกค้าก็มีเยอะอยู่แล้ว
ถ้าเกิดลุงเลิกไปเนี่ยลูกค้าเขาก็จะบอกว่า
แล้วจะไปกินที่ไหนใครจะได้รับตอบ

แล้วก็มาหัดทำประมาณปีนึง
ช่วยแกขายแล้วก็หัดทำไปด้วยมันใช้เวลาเป็นปี
ก็มีตั้งแต่เด็กตัวน้อยนะครับสองสามขวบ
ยันอายุ เจ็ดสิบ รุ่นลุงเลยครับ ก็ลูกค้าเรากว้างมากครับ ก็ บางบางบางคนนี่ผมจะบอกว่า แม่เขาทานแต่อยู่ในท้อง

มีครับหลาย ๆ คนก็เป็นแบบนี้ครับ
แล้วก็ภาษาวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ
วัยรุ่นเขาก็จะเรียกตรงนี้ว่าขนมพิซซ่าหน้าวัดครับ
เพราะว่าเราก็ขายอยู่หน้าวัดหลวงพ่อพัฒน์ตรงนี้ครับมานาน
แล้วก็ขนมถังแตกในบางที

ก็เรียกเปลี่ยนให้ใหม่เป็นพิซซ่าไทยบ้างเลยครับ

โอ้ทานตั้งแต่รุ่นไหนต่อรุ่นไหนนะ

ชตะวันเคยทานไหมขนมถังแตกเนี่ย?

อยากให้ลองเพราะว่าร้านนี้เขาบอกว่าขายดีที่สุด
อยากให้ลองไส้นี้ไส้มะพร้าวโรยน้ำตาลงา
อันนี้น่าจะเป็นไส้ต้นตำรับที่เราเห็นเขาขายกันหลาย
ใช่ก็จะเป็นงางาดำด้วยนะเป็นเม็ดดำนะคะ
แล้วก็สังขยาแดงเป็นสูตรดั้งเดิมด้วย

ในแต่ละวันขายได้ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ชิ้น
ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบสูตรที่ใช้แป้งข้าวเจ้าเป็นตัวหลัก
เพราะว่าพอนำไปอบในพิมพ์เหล็กแล้วนะคะ
ก็จะได้แป้งที่กรอบนอกนุ่มใน
สูตรเด็ดของร้านลูกค้าเขาติดใจมา สี่สิบ ปี
แล้วก็จะขายไปอีกหลายสิบปีค่ะ

นะคะ เขาบอกว่าทานกันตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ออก มาลูกก็บอกว่าอยากกินพิซซ่าอยากกินพิซซ่า อืม
ตอนหนูสองเดือนหนูเคยทานแล้วแม่แม่หนูจำได้หนูอยู่ใน นั้น ฮะ
คุณเคยเหรอ คุณจำ
เขาเล่ามาอย่างนี้ก็พูดตามเขา
จริงแล้วแม่ชอบทานก็เลยทำให้ลูกในท้องเนี่ยชอบทานไปด้วยคลอดออกมาก็เลยแบบลูกทานเป็นไง
เพราะว่าทานกันตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะเพราะว่าร้านนี้ก็ขายกันมาแบบ นานแล้ว อะ สี่สิบปี มากนะคะ

ยังเนาะ แต่ว่าเราทานขนมกันมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปทานอาหารสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ยังก็ได้ ค่ะ
คุณยุธยาตุ้มมีจะพาเราไปกินอาหารสมุนไพรพื้นบ้านที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
บอกได้เลยว่าน่าจะถูกอกถูกใจสายรักสุขภาพอย่างแน่นอนติดตามได้ในช่วงตลอดกินค่ะ
ตลอดกินทั่วถิ่นไทยวันนี้นะครับมาที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
ที่นี่ก็มีของขึ้นชื่อก็คือผีตาโขนตัวใหญ่แบบนี้นะครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาล่าท้าผีครับ แต่ว่าเราไปล่าท้าของกินตามสไตล์ของเรานะครับ
ที่นี่เขาบอกว่าด่านซ้ายเนี่ยมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลย
แล้ววันนี้จะไปหาอาหารที่มีแต่สมุนไพรจะผอมก็คราวนี้แหละ
มาถึงแล้วครับครัวแม่คำพันธ์
ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทย กินอยู่อย่างคนด่านซ้ายไทยเลย
มองไปทางไหนก็มีแต่ผักสมุนไพรเต็มไปหมด
เพราะเป็นวิถีการกินของคนท้องถิ่นด่านซ้ายที่ดีมาก
แม่คำพันธ์จึงอยากจะถ่ายทอดให้ลูกหลานได้ซึมซับครับ

แต่ละบ้านต้องต้องมีขาตะไคร้ใบมะกรูด
พวกมะขาม พวก ผักอย่างนี้
สะระเนแมงดาหอมเปรย์เครื่องปรุงทุกอย่าง

ในท้องถิ่นจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายนะคะมัน
มันจะนัวกลมกล่อมนะคะเพราะว่าทำจากใบไม้

มีอูมามิด้วย อ่า
เราไม่ต้องใส่ผงชูรสอะไรเลยค่ะ

น้ำลายแตก น้ำตาล
ปี๊บ อืม อืมโอ้เห็นแล้วก็ต้องใส่ด้วยเนี่ยหลายคนก็

จากงานวิจัยนะคะก็จะมีโปรตีน
ไลซิน แคลเซียม วิตามิน เส้นใยค่ะ

นะครับ อืม นัวจริงๆนัว

ผมชิมคนเดียวจะหาว่าเข้าข้าง
ให้คนอื่นลองบ้างก็แล้วกันครับ
ไม่ไม่เคยนะแต่แต่เปรียบเทียบกับที่ที่ทานมา

ไม่ได้มีแค่ส้มตำน้ำผักสะทอนนะครับ
ยังมีลาบไก่บ้านสามปีด้วย

ไก่สับรวนรวนรวนใส่ตะไคร้
ใบมะกรูด หอมเชียวครับ เขาถามว่า เออแม่คำพันธ์ไก่สามปีมันจะไม่เหนียวเหรอ มันกินได้แล้วไม่อมปีกหรือบอกว่าไม่

แม่คำพันธ์บอกมีเรื่องเล่านะครับ
สมัยก่อนในอำเภอจะไปตรวจหมู่บ้าน
ชาวบ้านที่นี่ก็ทำลาบไก่เลี้ยงต้อนรับ
แต่คนติดตามในอำเภอมาเยอะกว่าที่คิด
จึงนำหัวปลีมาต้มน้ำใส่มะนาวและมะขาม
เสร็จแล้วสับละเอียดผสมกับไก่สับ
เพื่อให้ลาบไก่นั้นได้เยอะขึ้น
แต่ก็กลายเป็นความอร่อยที่ลงตัว
โดยไก่หนึ่งตัวต้องใช้หัวปลีสามหัวเท่านั้น

แตงแดมนำ อร่อ

ไม่รู้สึกว่ากินหัวปลีเลย ค่ะ

มีหัวปลีอยู่ต้องสามหัว
ก็เลยเรียกว่าลาบไก่ สามปีนะ สาม
นอกจากนี้ยังมีเมี่ยงโค้นศูนย์รวมผักหลายชนิด
เช่นตะไคร้กระเทียมหอมเทศ

มะเขือเครือพริกสดหอมแดง

ห่อด้วยใบชะพรูหรือว่าใบส้มกุ้ง
ที่สำคัญราดด้วยน้ำผักสะทอนปรุงรสเป็นน้ำจิ้มครับ
คำนี้ช่างอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมุนไพร

คนเรากินอะไรบ้างที่มันจะครบ
นะเขาก็บอกว่าหนึ่ง มีเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวาน
ขมขื่นหืนมันเห็นไหม
หกสิบเอ็ดปีนี้แล้วไม่มีโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้น
กินสมุนไพรต่อเนื่อง

นี่ก็คือวิธีการกินแบบคนด่านซ้ายไทยเลยนะครับ
ใครสนใจสูตรอาหารแม่คำพันธ์ไม่หวง
เยือนด่านซ้ายรับรองได้เลย

คุณผู้ชมทางบ้านส่งข้อความมาเยอะมากเลย

อันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยเห็นแล้วหิวจังเลย

เขาบอกว่าเคยทานขนมถังแตกหน้าวัดร้านนั้นมาก่อน
บอกว่าไส้สังขยาสีส้มอร่อย
เราต้องไปลองกันแล้วล่ะแบบนี้หรือว่าจะส่งมาให้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวบูด ไม่ได้ส่งมาที่ออฟฟิศนี่แหละ ค่ะ

อยากให้มาดูผลไม้มงคลกันหน่อย

แต่ว่าเขานำมาฝักแห้งของเขานะ
นำมาปลุกเสกแล้วนำมาเก็บไว้กับตัวเอง
เพื่อความเป็นสิริมงคลเดี๋ยวกลับมากับตลอดข่าวนะคะ